คุณผู้ชมครับจากกรณีของคุณเปรมชัยพร้อมพวกรวม
คนก็ลักลอบเข้าไปในพื้นที่ของป่าสงวนแล้วก็ไปล่าสัตว์
ล่าสุดก็มีการแถลงออกมาของภูมิในการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
ว่าเป็นการจงใจออกนอกเส้นทางครับ
ยืนยันนะว่าไม่หนักใจในการทำเรื่องนี้ด้วยนะครับ

ภายหลังจากที่ได้รับการเปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก

ลักลอบไปตั้งแคมป์บริเวณห้วยปะชิ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนตะวันตก
หมู่สี่ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิ

หนึ่งในนั้นนะฮะคือนายเปรมชัยกรณสูตร
แน่นอนวงการธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ก่อสร้างเรื่องของรถไฟฟ้ารู้จักกันดีทีเดียวนะครับ
และเมื่อเข้าไปตรวจสอบบริเวณเต็นต์ที่พัก
ก็จะพบซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
มีทั้งไก่ฟ้าหลังเทาซากเนื้อเก้ง
และยังไม่พอก็ยังขยายผลตรวจสอบรอบพื้นที่
มีอาวุธปืนลูกกรดติดกล้องหนึ่งกระบอก

และบริเวณใกล้กันพบอาวุธปืนที่ซ่อนอยู่นะครับ

พบซากเสือดำถูกชำแหละแล้ว

โดยบริเวณใกล้เคียงพบเครื่องกระสุนปืนเพิ่มเติมอีกจำนวนมากครับ

ส่งดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่กุมภาพันธ์นะครับ

มีคำชี้แจงมาจากอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
คุณธัญญาเนติธรรมกุล

มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
แต่ไม่ได้อนุญาตในลักษณะแบบนี้นะคือไม่ได้ให้พกพาอาวุธเข้าไป
เพราะหากเป็นนักท่องเที่ยวจะไม่อนุญาตให้นำอาวุธเข้าไปด้วย
ท่านยืนยันเลยนะคะว่าไม่กังวลแม้ว่าคุณเปรมชัยกนสูตรเนี่ย
จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงธุรกิจ
เพราะเจ้าหน้าที่ทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือต้องให้ขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
เพราะก็เริ่มมีกระแสสังคมเริ่มถามมาว่าคนมีชื่อเสียงกับคนยากคนจน
นี่จะปฏิบัติเหมือนกันหรือเปล่าจะมีสองมาตรฐานหรือเปล่า
ท่านก็เลยพูดชี้แจงว่าต้องทำหน้าที่นะฮะ
ทางด้านของนางสาวกาญจนานิตยะภูมิในการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
พร้อมประสานกับชุดพญาเสือร่วมตรวจสอบหลักฐาน
ว่าจะส่งบันทึกการจับกลุ่มและส่งตัวผู้ต้องหาได้เร็ววันนี้
ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
โดยจากการตรวจสอบไม่พบประวัติการขอเข้าพื้นที่ก่อนหน้านี้
ส่วนครั้งนี้พบว่าวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ต้องหาได้ประสานทำหนังสือขออนุญาตเข้าพื้นที่เพื่อพักค้างแรม
โดยขอพักเนี่ยสาม สี่ ห้า กุมภาคือสามวัน
โดยได้รับอนุญาตจากสำนักบริหารพื้นที่เขตอนุรักษ์รักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่

ซึ่งตามระเบียบต้องทำเรื่องล่วงหน้าก่อนเข้าพื้นที่อย่างน้อยห้าวัน

ไม่ถึงทำวันที่สองขอเข้าสาม สี่ ห้า สามวัน

ซึ่งจากบรรยายงานพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาออกนอกเส้นทางด้วย
พบหลักฐานเป็นอาวุธพร้อมเครื่องกระสุนและซากสัตว์ป่าถูกชำแหละ
ถือว่าทั้งหมดทั้งมวลเข้าข่ายจงใจเข้าไปล่าสัตว์
ในเขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่า
มีความผิดตามพระราชมัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าครับ
ขณะที่นายวิทูลยิ้มพรายทนายความของบริษัทอิตาเลียนไทยบอกว่า
ตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนยังไม่มีการแจ้งข้อหาใด
เมื่อทราบข้อกล่าวหาแล้วก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะฮะ
ติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อนะครับในช่วงของข่าวภาคค่ำไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับ